เรื่องนี้ค่ะที่นครราชศรีมาเป็นเรื่องของการไปตามง้อขอคืนดี
ชายวัยยี่สิบเก้านะคะไปตามง้อขอคืนดีอดีตแฟนสาว
แต่พอเขาไม่ยอมคืนดีด้วยแทนที่จะแค่ทำใจแล้วเดินจากไป
สิ่งที่เขาทำคือเอาปืนไปยิงใส่ค่ะ
อดีตแฟนสาวในบาดเจ็บสาหัสและที่เคราะห์ร้ายจริง
น้องสาวของอดีตแฟนสาวอยู่ในห้องตอนที่เกิดเหตุอ่า

เธอไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยดูสิคะโอ้โห
ตแฟนบาดเจ็บสาหัสน้องอดีตแฟนตายค่ะ
กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาไปตรวจสอบ
ห้องเช่าหมายเลขเก้าในซอยมิตรแท้สามหมู่สาม
ตำบลหนองบัวสาลาอำเภอเมืองนะคะ
คนที่ถูกยิงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บคือนางสาวปรางอิสราอายุสาม
แต่กระสุนมันเข้าคอเลยค่ะคุณผู้ชม
เข้าคอด้านหน้าแล้วก็ทะลุไทยทอย
ส่วนผู้เสียชีวิตคือน้องสาวของนางสาวปรางอิสรานะคะ
ชื่อว่านางสาวฉัดสุดาอายุ
ถูกยิงเข้าที่คอเหมือนกัน
กระสุนเข้าที่คอด้านหลังทะลุท้ายทอยและกระสุนเข้าที่มือขวา
เนี่ยค่ะน้องสาวของอดีตแฟนสาวคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายศิวกรเฉลิมแสนยากรอายุยี่สิบเก้าคนนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุหลบหนีไปนะคะ
จากการตรวจสอบได้ข้อมูลมาว่านายศิวกรคนนี้
ตามง้อขอคืนดีกับนางสาวปรางอิสราตามง้อที่ห้องพัก
ตอนเกิดเหตุมีนางสาวฉัดสุดาน้องสาวของนางสาวปรางอิสราอยู่ด้วย
นายศิวากรก็ทะเลาะกับอดีตแฟนสาวทะเลาะแรงอะค่ะแล้วเอาปืนยิงเลย
กลายเป็นว่าอดีตแฟนบาดเจ็บสาหัสน้องสาวของอดีตแฟนเสียชีวิต
วันนี้สิบเอ็ดโมงนายศิวกรมามอบตัวนะคะ
คือติดต่อผ่านเพื่อนที่เป็นตำรวจนะคะบอกอยากจะมอบตัว
ชุดสืบสวนพร้อมด้วยแม่ของนายศิวกรก็ไปรับตัวค่ะ
รับตัวที่ริมแม่น้ำมูลในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ตอนไปถึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ นายศิวกรก้มก้มกราบเท้าผู้เป็นแม่
กราบเท้าแม่ก่อน ทีนี้ตำรวจก็ตรวจค้น รถนะคะ
อันนี้คือจังหวะที่กราบเท้านี่ค่ะแต่ทำคนตายไปหนึ่ง
คนเจ็บหนักไปอีกหนึ่งอะ กราบเท้าแม่ก่อน
ตำรวจบอกขอค้นรถด้วย ค้นรถยนต์ของนายศิวกร
เจอปืนลูกโม่จุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุกระบอกหนึ่ง

ศิวกรรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุก็คือเอาปืนยิงอดีตแฟนสาว
ได้รับบาดเจ็บและน้องสาวของอดีตแฟนสาวเสียชีวิตจริง
ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตำรวจก็นำตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนสพเมืองนครราชศรีมา
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ห้องหมายเลขเก้าค่ะคือที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ยังมีเป็นแบบเชือกกั้นของตำรวจนะ
ป้องกันไม่ให้คนอื่นที่แบบไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในจุดเกิดเหตุ

ป้านินะคะป้านิบอกว่าช่วงบ่ายเมื่อวานก่อนเกิดเหตุ

ขับวนไปเวียนมาอยู่ในซอย
วนเวียนไปมาเป็นสิบกว่ารอบอะค่ะ
สุดท้ายไปจอดแล้วก็นอนอยู่ในรถเหมือนรอใครสักคน
ป้านิบอกป้าเข้าไปคุยด้วยเลยเพราะว่าเห็นมันแปลก

ผู้ชายคนนี้บอกว่าอ๋อมาหาหอพักที่จะพักแถวเนี้ย
ขับรถวนหาหอพักจะมาสมัครงานแถวนี้ด้วย

พอตอบเสร็จเขาก็รีบขับรถไปเลย
ป้านีก็บอกเนี่ยก็คุยกันแค่นี้แหละก่อนเกิดเรื่อง
แต่ว่าพอสักช่วงห้าทุ่มป้านีบอกโอ้โหไม่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตั้งหลายนัดแน่
ตอนแรกไม่ไม่แน่ใจว่าใช่เสียงปืนหรือเปล่า
คิดว่าใครทุบอะไรเสียงดัง

เห็นคนกระโดดข้ามประตูไป
ป้านีบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุนะคะ เตรียมการมาเป็นอย่างดีนะคะ ครับ เสียงดังครึ่งล่างครึ่งล่างแล้วหมาเห่า แต่ว่าออกมาแล้วมัน
เห็นคนเห็นได้ยินแต่เสียงรถไป แสดงว่าเขาจะต้อง เตรียม เขาเตรียมไว้แล้วโหดร้าย ใจดำอำมหิตทำโดยบ่มีสติคิด หรือว่าสิคิดไว้ก่อนก็ช่างแต่ว่า อยากให้
ความยั่งคิดเนี่ยว่า ถ้าเป็นเรามันจะเป็นยังไง
ถ้าเป็นญาติพี่น้องเราน่ะมันจะเป็นยังไง
คนที่ดูแลหอพักที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังนะคะ

จริงแล้วเขามาเช่าอยู่ที่หอพักตรงนี้

ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว
พี่สาวเพิ่งมาอยู่ด้วยสักประมาณแบบไม่ถึงสิบวันนะคะ

แล้วผู้ชายคนที่ก่อเหตุคือไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
หอพักก็ได้รับความเสียหายเยอะนะ
เพราะว่าหลังเกิดเรื่องทำไมรู้ไหมคนก็กลัวไง ตกใจย้ายออกกันเต็มเลย ครับคราวนี้เขาก็ย้ายออกกันหลายห้องแล้วมัน เมื่อเช้านี่ ค่ะ ค่ะเขาก็ กลัวเขาบอกเขา กลัว ค่ะ ยัง อ๋อเขามี ตู้แดงเนี่ยอะไร เหล็กตำรวจเขาตกใจบอก
เรามาอยู่ก็จะช่วยอะไรได้แล้วเราเราไม่รู้ว่าเขาจะมา เพราะของเรามันเข้มงวดอยู่แล้ว เราก็ได้รับ

เลยว่าดูสิผู้ก่อเหตุคนนี้ ไม่ได้อดีตแฟนสาวกลับคืนมาแล้วตัวเองก็ต้องไปนอนคุกยาวเลยอะ
คือถ้าฟังจากที่คุณป้าในพื้นที่บอกเนี่ยคือคุณไม่ได้ยับยั้งชั่งใจจริงนะฮะ คือจอดรถรอเป็นเป็นวันอะใช่ไหม ใช่ค่ะ ตั้งใจมารอ